คุณผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กับสถานการณ์ฝนที่ต้องเข้ามาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ฝนห่างไปนะครับประกอบกับแสงแดดที่ค่อนข้างร้อนแล้วก็แสงแดดที่ยาวนานต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงคลีสมายันเป็นช่วงที่ซีกโลกเหนือมีช่วงกลางวันยาวที่สุดในรอบปีแต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนจะเริ่มกลับมา

ที่อยู่ในบริเวณฝั่งอ่าวไทยก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปรวมกันกับกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้นะครับก็จะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้วันสองวันนี้ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนที่ตกหนักตกสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับนี่คือการคาดการณ์การตกของฝนในช่วงเย็นวันนี้ก็จะสังเกตว่ามีในบริเวณตอนกลางภาคเหนือฝั่งที่ติดกับพม่านะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนฝั่งอ่าวไทยก็มีตกประปรายบ้างนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มอย่าง
ต่อเนื่องพรุ่งนี้ยังคงเน้นจุดเดิมนะครับใครที่อยู่พื้นที่ที่ต้องเจอกับน้ำท่วมบ่อยๆน้ำท่วมขังบ่อยๆก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ